คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาตามหานักเที่ยวอยู่ให้เที่ยวฟรี สี่ เดือนแล้วนะ แล้วก็เงินติดกระเป๋าอีกล้านบาทเขาได้ตัวแล้วเป็นใครมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
หลังจากทททหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาประกาศตามหานักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาเที่ยวทั่วไทยฟรีๆสี่เดือนกับเงินติดกระเป๋าล้านบาทคุณผู้ชมฮะโครงการนี้คนสมัครเกือบ สามพันสี่ร้อย คนเลยนะได้คนที่เหมาะสมกับตำแหน่งแล้วครับเป็นนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคนแรกก็คือนายอภิชาติพรหมทัศน์เขามีเพจด้วยเป็นเจ้าของเพจ เดอะ แบก ครับ
จะลดเฉพาะบินค่าไฟเดือนพฤษภาคมเท่านั้น
แต่หากจดค่าไฟฟ้าก่อนวันที่
พฤษภาคมไอ้ส่วนรถหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย

แต่สำหรับกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน

ครับระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
เป็นเวลา สี่ เดือน ดังนั้นต้องทำความเข้าใจว่ามาตรการนี้มี สอง ส่วนนะครับ
ไม่ได้ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทยาว สี่ เดือนนะครับ
และข่าวนี้เป็นข่าวดีของผู้ใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์
เพราะเช้าวันนี้ครับลดราคาลิตรละห้าสิบสตางค์มีผลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา
ทำให้ราคาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลิตรละ สามสิบสี่บาทหกสิบห้า สตางค์
โซฮอลเก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สามสิบสี่บาท สามสิบแปด สตางค์
ส่วนกลุ่มดีเซลราคายังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ